เอาคุณผู้ชมคะมารับประทานก๋วยเตี๋ยวกันหน่อยนะคะ
แต่ถามคุณผู้ชมก่อนและถามทั้งสองท่านก่อน

สี่สิบ ห้าสิบ ผมเนี่ยกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อต้องมีห้าสิบขึ้น อืม

คือเขาบอกว่าเจ้าของร้านเขาบอกว่าคนที่ทานสิบบาทเนี่ย
ลักษณะหลายใจ
อยากทานหลายชามอยากทานหลายเส้น
มีทั้งน้ำตกมีทั้งต้มยำ
มีทั้งหมี่เหลืองหมี่ขาว
อารมณ์สั่งชามใหญ่เออก็อยากกินต้มยำเออ

ก็เลยสั่งชามเล็กแล้วก็กินไปเยอะสิบชามก็ได้
ถ้าเป็นแบบนี้ผมว่ากุศโลบายของร้านดีนะเออ
แต่จุดเริ่มต้นเขาก็ขายสิบบาทนี่แหละ
จุดเริ่มต้นแบบนี้ขายแบบนี้ ยี่สิบห้า ปีแล้ว
แต่นอกจากสิบบาทแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าใครนะ
อยากจะทานอิ่มไปเลยชอบเส้นเส้นหมี่อะ
ทานให้อิ่มไปเลยก็มีขายเพราะมันอัพราคาได้
บาท สามสิบ บาท สี่สิบ บาท
ร้านนี้เจ้าของชื่อว่าป้าจิ๋มนะคะ นางวัฒธิกรงามยานอายุ ห้าสิบสี่ ปีค่ะ บอกว่าตอนนี้เองก็มีคนสั่ง สิบ บาทนะก็แล้วแต่แล้วก็ทำให้ แต่ถ้าใครอยากอิ่มอย่างที่บอกไปค่ะ จะเพิ่มปริมาณให้ ยี่สิบ บาทก็ได้ สามสิบ บาท สี่สิบ บาทก็ได้ใครที่ไปเที่ยวจันทบุรีนะคะ อยากไปแวะ
ความอร่อยไปได้ค่ะกลางเมืองเลยใกล้กับวงเวียนเนินศรีบุรพา
เข้าซอยโทรทัศน์บริการหรือซอยอมร
แต่อย่าไปวันอาทิตย์นะคุณป้าบอก
หยุดจ้ะอย่า ไปวันอาทิตย์ ไปชิมได้ค่ะใครหลายใจไปชิมค่ะ อ๋อ ครับ

หลายใจนี่คืออยากกินหลายอย่างนะ อย่ามีหลายคนนะวุ่นวาย อยากกินหลายอย่าง